คลิปนี้จริงความยาวมันตั้งเจ็ดนาทีกว่า

มีผู้ชายสองคนเขาอ้างตัวว่าเป็นตำรวจ
มาล้อมรถเลยนะจนพ่อค้าแม่ค้าแถวนั้นเขาทนไม่ไหว

บอกว่าอย่าไปไหนเปิดประตูออกมาแสดงบัตรหน่อยสิ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวต้องไปดูเรื่องนี้กัน
ว่าผู้ชายสองคนสุดท้ายคือตำรวจจริงหรือเปล่า
จะตายอยู่แล้ว นะครับโควิดจะตายอยู่แล้วครับ พี่ออกมาเลยค่ะ แล้วขอดูบัตรพี่หน่อยค่ะ รอแป๊บนึงครับผมรอไม่ได้คุณไม่มีสิทธิ์จับครับ คุณมีบัตร
พ่อค้าแม่ค้าเขาไม่ยอมจริงเลยนะ ไม่ต้องงงนะบนรถกระบะค่ะ
เนี่ยคือชาวเมียนมาทีนี้เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมที่พ่อค้าแม่ค้า
เขาบอกว่าเขาไม่ทนเขามาล้อมรถเนี่ยนะคะก็
มีการถ่ายคลิปนี้ เจ็ด นาทีกว่าๆแล้วในเพจเจ๊ม้อย วี พลัส เนี่ยเอามาลงซึ่งเป็นชาวบ้านแถ
แถวตลาดสำโรงที่อำเภอเมืองสมุทรปราการเนี่ยแหละค่ะ
แล้วในโพสต์เนี่ยนะคะก็เขียนข้อความเอาไว้
บอกว่าเอาอีกแล้วงามหน้าเหลือเกิน
ฝากหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยนะคะ
อย่าทำคนอื่นเดือดร้อนอย่างนี้ค่ะสมุทรปราการ
เช้านี้ตลาดสำโรงเป็นแค่อาสามารีดไถเงินชาวพม่าชาวต่างด้าว
บางคนเก็บเป็นรายเดือนเขาเดือดร้อนเที่ยวนี้เขาทนไม่ไหว
เขาเลยรวมตัวกันจับเพื่อดำเนินคดีให้ตำรวจมาเอาตัวออกไป
อยากให้ตำรวจจริงมารับตัวไปซะนะ
ชาวบ้านไม่เชื่อว่าสองคนนี้เป็นตำรวจนะคุณ
แล้วเขาบอกเห็นบ่อยเลยมาแบบนี้บ่อย
แล้วก็อ้างว่ามาจับกลุ่มแรงงานต่างด้าว ใช่
และจับทีนะคุณนะก็ยึดทรัพย์หรือไม่ก็ให้เสียค่าปรับ
โดยไม่เอาไปโรงพักนะต้องเสียค่าปรับตรงนี้ ห้าพัน บาท
ใช่ค่ะ ชาวบ้านบอกโอ้โหนี่มันขูดรีดกันชัดเลยนะฮะ
ทีนี้พอเห็นคลิปแบบนี้เนี่ยนะเราก็ต้องไปถามในพื้นที่
อาจจะไปถามใครดีก็ต้องไปผู้กำกับสพสำโรงเหนือสิคะ
ไปเจอกับพันธุ์ตำรวจเอกอาทิตย์ซิมเจริญ
ผู้กำกับบอกนะพอได้ดูคลิปนี้แล้ว
แล้วเราก็ถามผู้กำกับผู้กำกับคะ
ผู้ชายสองคนที่อยู่ในคลิปนี้ใช่ตำรวจหรือเปล่า
ผู้กำกับบอกว่าชายทั้งสองคนเนี่ยนะ
ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับโรงพักสำโรงเหนือเลย

รอผู้เสียหายมาชี้ตัวมายืนยันก่อน

เจ้าที่ฝ่ายสืบสวนก็ได้ไปเอาเป็นนำตัวนะครับ
จากตลาดมาที่สภ.นะครับ
เบื้องต้นก็ทำการสอบสวน แล้วก็ถ่ายรูปทำประวัติไว้
ส่วนขณะนี้เนี่ยทางสภ.สำโรงเหนือเนี่ยครับ
ได้ให้ฝ่ายสืบสวนเนี่ยเข้าไป รวบรวมพยานหลักฐานนะครับ
แล้วก็ติดตามหาตัวผู้เสียหายซึ่งเป็นแรงงานต่างด้าว
ซึ่งถูกบุคคลทั้งสองเนี่ยครับเรียกเรียกรับเงินนะครับ
เพื่อนำตัวมาร้องทุกข์กล่าวโทษดำเนินคดีกับบุคคลทั้งสองนะครับ
โดยเด็ดขาดซึ่งยืนยันว่าบุคคลทั้งสองเนี่ยครับ

และไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับทางสภ.สำโรงเหนือครับ
ที่เคยโดนทั้งสองคนนี้แอบอ้างว่าเป็นตำรวจ
แล้วก็มีการเรียกรับเงินเนี่ย

ใครที่เคยตกเป็นเหยื่อใครที่เคยเป็นผู้เสียหายเนี่ยนะ
มาแจ้งความได้เลยที่สพสำรงเหนือ

ดำเนินคดีกับทั้งสองคนนี้ที่อ้างตัวว่าเป็นตำรวจต่อไป
นี่ที่ฉันเข้าไปดูในเพจเจ๊ม้อยวีพลัสเนี่ยนะ

แต่ละคนไปให้ข้อมูลกันเยอะเลยนะคะ